ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะเรื่องนี้ก็ที่พัทลุงมีผู้เสียชีวิตจากการมีปากเสียงเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นลูกเขยที่ไปก่อเหตุยิงพ่อตาเสียชีวิตค่ะเพราะไม่พอใจที่ถูกต่อว่าว่าไปทำแท็บเล็ตของหลานพังค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่พัทธลุงเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำค่ะ
ก็มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
พัทธลุงก็พบคราบเลือดจำนวนมากเลยในห้องโถงของบ้านหลังนี้
ผู้ที่ถูกยิงก็คือนายธรรมนูลขุนยังอายุหกสิบสองปีค่ะ
พอยิงเสร็จก็ขับรถกระบะนะคะหลบหนีไปพร้อมกับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง อืม
คือญาติญาติทุกคนก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
ไปเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพนายธรรมนูลมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดอินทราวาส
ขณะที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางวันดีเนี่ยบอกว่า
บ้านของเขากับบ้านลูกเขยอยู่ห่างกันสิบห้าเมตรเอง
แล้วเย็นวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้ตายก็ไปร่วมหาเสียงกับว่าที่ผู้สมัคร
จากนั้นก็กลับมาบ้านก็มากินข้าวด้วยกัน

ลูกเขยเนี่ยก็เข้ามาที่บ้านแล้วปลาแท็บเล็ตของหลานจนพังเสียหาย
ก็เลยทำให้เกิดการมีปากเสียงกับพ่อตา
แล้วตรงนี้ค่ะก็เป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ภรรยานายเทิดศักดิ์เองก็บอกว่าอยากให้สามีเข้ามามอบตัว
เพราะหลังจากที่หนีไปก็ยังไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยค่ะ
แล้วก็อยากจะให้แฟนเนี่ยออกมามอบตัวแบบนั้น ครับ หลังจาก
เกิดเหตุนี้เราได้ ติดต่อกับแฟนบ้างไหมครับ อ่าไม่ ไม่ค่ะ ก็อยากได้เขามามอบตัว ครับ ผมก็ เขาก็ออกจากบ้านไปเลยไหมครับ
หลังจากนั้นแฟนก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย ส่วนความคืบหน้าคดีนะคะทาง
ตำรวจภูทรเมืองพัทธลุง
บอกว่าก็สอบพยานไปแล้วโดยเฉพาะนาง
วันดีภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อยื่นขอหมายจับต่อสารจังหวัดพัทธลุงค่ะแล้วก็มีรายงานว่า
ล่าสุดศาลจังหวัดพัทลุงก็อนุมัติหมายจับนายเทิดศักดิ์ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองและพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะในธรรมนูลเนี่ยนะคะ
ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าศูนย์สาขาพักประชาธิปัตย์เขตหนึ่ง อืม
เป็นคนสนิทของนางสาวสุพัชรีธรรมเพชรอดีตสสพัทธลุง
แล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอพัทธลุงเขตหนึ่งด้วยนะคะ